พบกับอาจารย์พอพาทินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

กันเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ

พร้อมกับวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของ
ราศีที่มีเกณฑ์จะได้บ้านฐานะมั่นคงมีเงินมีทองไม่ขาดมือ
แต่ว่าก่อนจะพูดว่าเป็นราศีไหนวันนี้

สำหรับผู้โชคดีเป็นประจำทุกสัปดาห์เลย
วันนี้วัตถุมงคลที่หมอไก่นำมาคืออะไรคะ
ก็คือเป็นพระปิดตามหาลาบนะคะจากวัดพนันเชิงที่อายุทยา
พระปิดตาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าพระที่อุทวานทั้งเก้า
อุทวารทำไมนะคะเพราะว่าทวารหมายถึงเรื่องของทางออก
หมายถึงว่าคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะก็คือบูชาพระปิดตาจะดีมาก
อุดทวารไว้เนี่ยโชคลาภก็จะไม่ออก
ไม่เกี่ยวอะไรกับท้องผูกนะ ไม่เกี่ยวค่ะคุณ
เป็นเรื่องของการปิดทางออกของเงินของลาบ
ใช่ค่ะถือว่าวันนี้เนี่ยเหมาะมากกับเรื่องที่เราอยากจะถามไป
ก็คือราศีที่มีเกณฑ์สถานะมั่นคงได้บ้านได้รถเงินทองไม่ขาดมือ
เอ้า เป็นยังไงฮะ มีราศีอะไรบ้างคะ
ราศีที่แบบว่าจะตั้งตัวได้นะคะมีบ้านมีรถเนี่ยก็คือชาวราศีสิงศ์แล้วก็ชาวราศีพิจิก
สองราศีนี้คือดวงดีมากอ้าวชาวราศีสิงศ์ก่อนเลยนะคะ
ชาวราศีสิงศ์เรียกว่าดวงดีแบบขั้นบันไดก็คือเขาเรียกว่าดีแบบค่อยเป็นค่อยไป
แล้วก็ฐานะเนี่ยจะค่อยมั่นคงขึ้นเรื่อยไม่ใช่แบบพวดพลาดแบบรวยแป๊บเดียวแล้วก็มันก็จะหายไป
แต่ว่านี่คือเขาเรียกว่าฐานะค่อยมั่นคงมากขึ้นนะคะ
เรื่องที่เด่นมากสำหรับชาวราศีสิงศ์ในช่วงนี้นอกจากเรื่องของการเงินแล้วเนี่ย
ในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยก็เด่นมากเช่นกันนะคะ อ่า อ๋อ
เพราะว่าดวงมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่ารถเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ถ้าใครที่เล็งไว้จะซื้อแล้วมีโอกาสสมหวังได้ซื้อแน่นอน
หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าอาจจะแบบเขาว่าอะไรมีแล้วก็จะมีอีก
คือดวงดีจริงคือจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่ม
แต่ว่าแนะนำว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยควรจะสำรองเงินเอาไว้สักนิดหนึ่ง
เพราะว่าเวลาที่ซื้อทรัพย์สินพวกนี้มันต้องใช้เงินเยอะ
ก็ใช่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถนะเนาะ เออนะคะใช่

ก็พยายามจะงดเอาแล้วนะครับแต่มันก็อดใจไม่ไหว

และถือว่าดวงดีมากฐานะแบบดีมากเลยค่ะ
แต่ว่าเป็นลำดับขั้นก็คือค่อยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ทั้งหมดเลยก็เกิดจากความพยายามของเราถูก

นี่คือราศีที่ดวงดีที่สุดนะคุณผู้ชม
ที่จะมีเกณฑ์เงินทองไม่ขาดมือ
ราศีพิจิก อ่าใช่ค่ะชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าดวงดีมาก
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเงินทองเนี่ยเข้ามาเข้ามานะแต่ว่าคือแป๊บเดียวก็ออกไป
เข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกไปเหมือนกับรถเมย์สายแปดเข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกเลย
นั่นมันเดอะฟาส เดอะฟาสสายแปด ไวมาก นะคะแต่ว่าตอนนี้จะดีขึ้นนะคะก็
มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยังไม่วายที่จะแบบว่ามีเรื่องให้ใช้จ่าย
นั่นก็คือเรื่องของการซื้อทรัพย์สินนั่นเองเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถ
ซื้ออาจจะเป็นที่ดินหรือว่าอาจจะบางคนอาจจะทำโรงงาน
อาจจะมีเกณฑ์ผู้แบบว่าซื้อทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น นะคะ ค่ะ
ก็คือเป็นการยกระดับฐานะให้กับครอบครัว ใช้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่
ใช่แล้วค่ะแล้วพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้สองราศีนี้
รวมไปถึงราศีอื่นที่อยากจะมีเงินทองไม่ขาดมือเนี่ยคือแนะนำให้ไปที่ไหนยังไงคะ
แนะนำว่าให้ไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะอยู่ที่นครปฐมค่ะ
หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะไม่ว่าจะขอเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินนะคะค่อนข้างดี
บางคนแบบไปขอเรื่องสุขภาพก็ดีด้วย สามารถขอได้หลายเรื่องค่ะ
เวลาที่เราเนี่ยบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยก็ไม่ยากนะคะไปที่วัดเนี่ยเขาก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้อยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าโอ้โหตั้งใจอยากจะได้จริงๆแนะนำว่าให้ถวายของนะคะอาจจะเป็นพวกถวายไข่ต้มก็ได้ว่าวหรือว่าประทัดก็ได้
ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะที่จะแบบเดินทางไปที่นครปฐมอาจจะไหว้เป็นพระปางมารวิชัยแทนก็ได้

ได้เหมือนกันนะคะได้เช่นกัน
ก็คือจะช่วยเรื่องของเงินทองไม่ขาดมือ ใช่ค่ะเอาชนะอุปสรรค
ให้แบบอุปสรรคมันคลี่คลายลงไปได้นะคะแต่ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะยังมีราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบ

มาไหลมาเทมาเลยอีกถูกต้อง

ก็จะมีสองราศีด้วยกันนะคะได้แก่ชาวราศีเมถุนแล้วก็ชาวราศีตุล
ค่ะ ราศีเมถุน นะคะชาวราศีเมถุนเนี่ยเรียกว่าโหบุญหล่นทับเลย
เพราะว่ามีลาบเข้ามาเรื่อยทั้งลาบจากการงานแล้วก็ลาบจากทั้งการลงทุนเข้ามาเรื่อย
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยช่วงนี้คิดว่าอยากจะลงทุน
ก็จัดเลยมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่โอเค
หรือว่าบางคนที่คิดว่าจะเปิดร้านเปิดกิจการใหม่เนี่ยก็ถือว่าไปได้ดีนะ

เหมาะแก่การลงทุนพอดีในช่วงนี้ใครที่คิดว่าจะทำธุรกิจเปิดร้านลงทุนอะไรต่าง
ช่วงนี้เหมาะมากสำหรับชาวราศีเมทุนใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งราศีได้แก่ราศีตุลค่ะ
ชาวราศีตุลเนี่ยเรียกว่าดวงดีในช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ นะ อ๋อเหรอ
อีกนิดนึงประมาณช่วงประมาณกันยาตุลา
เดือนหน้าแล้ว ใช่ค่ะจะดีขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ได้เงินก้อน
แต่ว่าส่วนใหญ่ลาบที่จะได้จะเป็นลาบจากการทำงาน
ลาบจากการลงมือทำจากการ วิริยะอุตสาหะ
ใช่ค่ะจากความอุตสาหะนะคะไม่ใช่ลาบจากการเสี่ยงดวง
แต่ว่าคือเงินมีเข้ามามากจริง
แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดหนึ่ง

ค่าใช้จ่ายกับรายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควร
ต้องระมัดระวังด้วยรายรับรายจ่าย
ใช่ค่ะอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ไปบูชา
เรื่องของอยากให้เรามีเงินมีทองแบบเยอะแยะนับไม่ทันก็คือ
ว่าใครที่มีองค์พระศิวรีที่บ้านก็บูชาที่บ้านก็ได้

ใช่ค่ะจริงๆมีหลายที่ต้องไปหาเอา ค่ะ

แต่ว่าที่แนะนำก็คือที่กรุงเทพวัดเอี่ยมวรนุษย์นะคะ
ซึ่งเวลาที่เราจะบูชาพระศิวรีเนี่ยต้องเตรียมของสามอย่าง
อะไร บ้างคะก็ คือ อ่าอย่างแรกคือน้ำผึ้ง อ่าหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า น้ำผึ้งเหรอฮะ
ทำไมต้องบูชาด้วยน้ำผึ้งนะคะเพราะว่าเขามีประวัติว่าเหมือนกับ
ชาติก่อนของพระศิวลีเนี่ยท่านเคยทำบุญด้วยน้ำผึ้ง
ส่งผลทำให้ชาติปัจจุบันของท่านเป็นผู้ที่มีลาบมาก
ก็คือหมายถึงว่าไม่ว่าท่านจะไปบินทบาทที่ไหน
ก็แบบมีคนใส่บาทตลอดไม่ขาดลาบ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะที่เราจะได้เอาไปใช้ในการบูชาพระ

ก็จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ให้เน้นเป็นโทนขาว
เช่นพวกดอกมะลิดอกบัวขาวแต่ว่าถ้าไม่มีเป็นดอกดาวเรืองก็ได้

ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ทูบสามดอกเทียนหนึ่งเล่ม
บูชาพระศรีวรีทำที่บ้านก็ได้หรือไปที่วัดก็ได้เหมือนกันนะคะ
เพื่อเพิ่มความสิริมงคลจะได้นับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวเลย
ต้องทำท่านี้กันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อวานนี้เข้าไปคอมเมนต์กันไว้นะคะ
วันนี้สามผู้โชคดีที่หมอไก่คัดเลือกมาตรวจสอบดวงชะตาจะเป็นใครบ้าง

ท่านแรกได้แก่คุณดาบันเจิดค่ะ
เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องของโชคลาภการเงินแล้วก็สุขภาพค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของภายในบ้าน
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงที่จะเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนฝูง
เนี่ยจะแบบมาขอยืมเงินก็แนะนำว่าถ้าใจดีก็ให้ไปเลยดีกว่า
เพราะว่าจะไม่ได้คืนถูกไหมคะมีโอกาส
ใช่ค่ะหรือว่าในเรื่องของการหุ้นลงทุนอะไรอย่างนี้
ร่วมกับเพื่อนมีเกณฑ์จะโดนเอาเปรียบ
ถ้าอย่างนี้แนะนำไปไหว้พระศิวรีหรือว่าพระปางมารวิชัยได้ไหมคะ
ระศิวลีก็ได้เน้นในเรื่องของโชคลาภ อ๋อ
เรื่องของโชคลาภการเงินนะคะแล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหาร
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อย
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีสติ
ถูกต้องแล้วนะคะครบถ้วนนะคะทั้งสามเรื่องโชคลาภการเงินสุขภาพ
แต่แน่นอนว่าคุณดาบันเจิดเนี่ยนะคะได้วัตถุมงคลด้านหน้าไปเลยเป็นพระปิดตา

เหมาะสมมากนะคะส่วนท่านที่สองนะคะได้แก่คุณนรีพรโนรีสมบัตินะคะ
เกิดวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถาม
เรื่องการงานการเงินสุขภาพและความรักค่ะ
ถามครบเซตเลย นะคะอ่านะคะ ครบเลยค่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดมา
เขาเรียกว่าดวงเนี่ยดาวเสาเข้าดวง
ดาวเสานี่มันหมายถึงเรื่องของความเครียดความกังวล
ในช่วงนี้ก็อาจจะแบบเหมือนกับชีวิตมันอาจจะต้องมีเรื่องของความเครียดความกังวลเข้ามา ค่ะ
อย่างในเรื่องของงานถ้าว่างงานคือมีโอกาสที่จะได้งานนะ
แต่ว่างานเนี่ยจะไม่ค่อยถูกใจ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำงานอยู่แล้วก็คือจะมีความเครียดอะไรบางอย่างเลย
มีปัญหาความเครียดที่แบบว่าบอกใครไม่ได้
เป็นความเครียดที่เกี่ยวกับทั้งเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องของคนด้วย
ถ้าทำงานอยู่มีเกณฑ์จะเปลี่ยนงานแบบชัดเจนมากแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วจะดี
แต่ก่อนเปลี่ยนงานยังไงก็ต้องพิจารณาให้ดีนะ
ไม่ใช่อยู่อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนมา

การเงินเนี่ยดวงมีเกณฑ์มีลาบมากนะคือมีรายได้มากแต่
ก็ใช้จ่ายก็พอๆกันเลยนะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดนึง สุขภาพเนี่ยมีเกณฑ์เป็นโรคทางใจ ส่วนสุขภาพล่ะคะ
ก็คือเหมือนกับเครียดอะก็อย่างที่บอกไปการงานมันเครียดอะ
มีความกดดันต้องระวังโรคเกี่ยวกับพวกกับความเครียด

บางทีจะลงกระพงกระเพาะอะไรก็เป็นไปได้หมดอะไรที่มันเกี่ยวกับความเครียดนะ

เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเครียดสุขภาพจะไม่ตามมานะคะ
เรื่องของความรักล่ะคะ

ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่เนี่ยจะมีคนเข้ามา
นะแต่ว่าเข้ามาเนี่ยก็คือเข้ามาแล้วก็ผ่านไปคือยังไม่ได้จริงจัง

เห็นเราเป็นดอกไม้ริมทางหรือไร
คือเข้ามาแล้วผ่านไปแปลว่ายังไม่เจอตัวจริงถ้าเกิดเป็นคนโสดใช่ค่ะ

มีคู่แล้วยังรักกันดีไม่มีปัญหาเลย นะคะ ไม่มีปัญหา
แต่ว่าจะทุ่มเทให้ความรักมากไปนิดนึงคือรักแฟนมากกว่า

ยังไงก็ให้คุณนรีพรผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ
เข้มแข็งอดทนเอาไว้ค่ะ ใช่ค่ะผ่านไปแล้วสองท่านนะคะท่านที่สามได้แก่คุณรัชชานนท์ศรีสังค่ะเกิดสิบเก้ากันยายน
ถามมาเรื่องของการเงินโชคลาภ

ขนาดซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ถูกเลย

ที่นั่งกันสี่คนนี่ก็เหมือนกันหมดฮะ
แต่เป็นยังไงบ้างพอจะมีลุ้นมีหวังไหมคะการเงินและโชคลาภ
อยากจะบอกเลยนะคะว่าเรื่องซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูกเนี่ยคือไม่ใช่ปัญหา
เพราะว่าดวงคุณมันไม่ได้มาทางนี้
ดวงคุณเนี่ยก็คือโชคลาภเนี่ยมันจะได้มาจากการดิ้นลน
อย่างในเรื่องของการเงินในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่ม
เพราะว่าดวงเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วดิ้นลนหาช่องทางในการทำมาหากินอยู่แล้ว

แต่ว่าตามดวงการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าการเงินเป็นมัชิมาคือ

นะก็คือได้ครึ่งเก็บได้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งต้องใช้

ก็คือแบบห้ามไม่ได้คือมันจำเป็นต้องแบบจ่ายออกไปจริง
แต่อย่างน้อยยังดีว่าที่คนคนนี้เขาเป็นคนขยัน
ใช่ค่ะ อ่าอย่างน้อยคือเก็บได้ครึ่งหนึ่ง ค่ะ

ใช่บางคนเก็บไม่อยู่หายหมดเลย

แต่ว่าก็ยังดีคือที่รู้จักที่จะเก็บครึ่งหนึ่ง
ถือว่ายังเป็นผลดีนะคะเรื่องของการเงินผ่านไป
เรื่องของโชคลาภล่ะคะเขาบอกตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ขึ้นซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก

ในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการทำงาน
อย่างที่เราบอกนะคะก็คือลาบมันมาจากความพยายาม
และดวงเขาก็คือเป็นคนขยันนะยังไงคือไม่อับจนอยู่แล้ว
แต่ว่าในเรื่องของลอตเตอรี่หรือว่าการเสี่ยงดวงเนี่ยคือหวังไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่มี
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งหวังแต่ถ้าอยากเสี่ยงสนุก
สนุกซื้อลอตเตอรี่แบบหอมปากหอมคอเผื่อได้เป็นกำลังใจชีวิตก็ทำไปนะคะ
ตามความสบายใจของแต่ละบุคคล
แต่ยังไงซะสามคนนี้เป็นผู้โชคดีแล้ว
หลังจากที่ได้รับไปแล้วเราจะมีวิธีการบูชายังไงบ้าง
อย่างแรกนะคะก็คือต้องให้เราเนี่ยอยู่ในที่ที่สงบก่อนอยู่ในห้องอาจจะอยู่ในห้อง
คนเดียว นะแล้วก็ทำการอาราธนานะคะเอาพระเนี่ยขึ้นมาไว้ในมือแล้วก็พนมมือนะแล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดอ่าแล้วก็ ค่ะ
คือเราจะมีวิธีการบูชา มีเป็นบทสวด มีบทสวดด้านหน้าให้ไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ใครที่ได้รับไปโชคดีแน่นอน

เราเจอเรื่องราวของสรรพสัตว์กันมาเยอะมากเลยในช่วงสัปดาห์นี้
หมอไก่คิดว่าถ้าเราเจอสัตว์แปลกเนี่ย
หมอไก่อยากจะตะโกนออกมาว่าอะไรคะ?

ถ้าตะโกนแบบนี้แสดงว่าจะมีโชคลาภว่าอย่างนั้นเถอะ
เราก็ต้องพิจารณาว่าสัตว์ตัวนั้นเป็นอะไร
แล้วเราก็ค่อยมาแปลงเป็นตัวเลข

เล่าให้ฟังแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ